ไทยรัฐทีวีนะคะยังคงเกาะติดปัญหาเรื่องของการรุกผืนป่าต้นน้ำนะคะ
ซึ่งจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะได้ร่วมการพลิกฟื้นคืนผืนป่าต้นน้ำเจ้าพญาค่ะ
และจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไปที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ก็พบว่าพื้นที่ป่าเนี่ยถูกแผ้วถางทำลาย จนกลายเป็นภูเขาหัวโล้น
และแน่นอนนะคะว่าส่งผลกระทบต่อป่าต้นน้ำ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันจากคุณนันทพรธวระค่ะ
ก่อนเป็นป่าหมดนะครับตรงนั้นสิบกว่าปีมาได้เรียบร้อยหมด
ข้าวโพดเข้ามามันเริ่มขยายไปทางบนดอยมากขึ้นนะครับ
กระแสปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์เริ่มเข้ามาในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่

เกษตรกรกว่าร้อยละแปดสิบยึดอาชีพหลักปลูกข้าวโพด
เพราะพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เพียง สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า ไร่
จึงเกิดการบุกรุกพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์มากกว่า สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไร่
ทำให้ผืนป่ากลายสภาพเป็นเขาหัวโล้นในปัจจุบัน
การสนับสนุนให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว
เกิดขึ้นพร้อมๆกับการหายไปของผืนป่าต้นน้ำแม่แจ่ม
หนึ่งในลำน้ำสาขาแม่น้ำปิง
แหล่งน้ำหลักของเขื่อนภูมิพล
เส้นทางในตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
จะสังเกตพบเห็นภูเขาหัวโล้นได้ตลอดสองข้างทางค่ะ
ทั้งที่พื้นที่แห่งนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ควรจะอนุรักษ์
แต่ขณะนี้ชาวบ้านได้มีการแผ้วถางเพื่อขยายพื้นที่ทางการเกษตร
อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว
จากภาพมุมสูงสะท้อนให้เห็นแนวเขาหัวโล้น
ผลของการขยายพื้นที่ทำกินได้อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะตำบลแม่นาจรซึ่งพบว่าปลูกข้าวโพด
และบุกรุกพื้นที่ป่ามากที่สุด
อดีตผู้ใหญ่บ้านแม่สาพาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ค้นหาต้นน้ำแม่แจ่ม
พบว่าตลอดสองข้างทางรายล้อมด้วยเขาหัวโล้น
ต่างจากเมื่อสิบปีก่อนเคยเป็นป่าต้นน้ำอุดมสมบูรณ์

จึงพบต้นน้ำแม่แจ่มอยู่ในสภาพแห้งแล้งที่สุด
ในรอบกว่า หกสิบ ปี อู้ถึงกัวนี่กลัวขนาดเพราะว่ามันลดลงมานี่ปีนึงมาใจมาใจน้อยเนี่ยหานเลยอย่าง เนี่ย ปีสิบปีที่แล้ว
นี่ หน้าแล้งนี่มันจะถึงหัวเข่านะถ้าแบบนี้ ผมว่าสักแบบต้องเมินเนี่ยประมาณห้าปีนี่ น้ำแจ่มนี่ คงจะไม่มีลายแล้ว

อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่แจ่ม
ที่ไม่ได้กันชุมชนออกจากเขตป่าสงวน
จึงส่งผลให้ปัญหาป่ารุกคน
ขณะที่ชาวเขาปากากยอยังไร้สิทธิในที่ดินทำกิน

ทั้งที่ผ่านมามีวิถีชีวิตที่ผูกพัน
และอยู่ร่วมกับป่าก่อนจะมีการประกาศเขตป่าสงวน

ชาวเขาต่างช่วยกันสร้างฝายกั้นน้ำธรรมชาติ

เพื่อกักเก็บน้ำฝนที่กำลังจะเข้ามา
คือเราต้องเอาหลักคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่

คือปู่ย่าตายายก็เคยทำมาหากินกับเราอย่างไร
มันถึงเวลาหรือยังที่ลูกหลานอย่างเราเนี่ยต้องกลับมาทบทวนหรือยัง
พื้นที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนไร่ของอำเภอแม่แจ่มถือเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำแม่แจ่ม
ลำน้ำสาขาสำคัญของแม่น้ำปิงที่ไหลลงเขื่อนภูมิพลกว่าร้อยละสี่สิบ
ป่าต้นน้ำแม่แจ่มจึงมีความสำคัญ เมื่อไม่มีแหล่งต้นน้ำ

หากยังไม่เร่งสร้างแหล่งน้ำและฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
อนาคตปัญหาภัยแล้งจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน